คราวนี้เรามาดูผลงานของนักกีฬาไทยคนอื่นกันบ้างนะครับโดยเฉพาะการเดินทางไปเล่นลีกวอลเลย์บอลต่างแดนของนักกีฬาทีมชาติไทยครับ อีกหนึ่งคนที่เดินทางไปเพิ่มเติมนั่นก็คือ พิมพิชยากกรำนะครับ
เป้าจะทำผลงานให้ดีสุดเพื่อโอกาสที่ต้นสังกัดเนี่ยจะเข้าสู่รอบชิงต่อไปครับ
ส่วนนักวิ่งมาราทอนอย่างบุญถึงศรีสังครับ
ดีกรีทีมชาติเหมือนกันก็เรียกความมั่นใจ
ก่อนที่จะถึงกีฬาแห่งชาติที่จังหวัดเชียงราย

ในรายการเดินวิ่งการกุศลลานามาราทอน สองพันสิบ
ฉันจะวิ่งเพื่อเธอชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา

เพื่อระดมทุนจัดซื้อเสื้อเกราะกันกระสุนให้แก่ทหาร
ตำรวจและก็เจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติภารกิจ
ในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้
โดยบุญถึงนั้นทำเวลาได้หนึ่งชั่วโมงสิบเจ็ดนาทีห้าสิบสามวินาทีครับ
ฝ่ายหญิงเนี่ยแชมป์เป็นของเฟเดริก้าซาบิน่าอันโตเนียนะครับ

แชมป์ฝ่ายชายเนี่ยก็เป็นทางประสงค์ จันมหาเสถียรนะครับ
เวลา สอง ชั่วโมง ห้าสิบแปด นาที
วินาทีแล้วก็ฝ่ายหญิงเป็นวิภาวีปทุมสุวรรณสามชั่วโมงสิบเก้านาทียี่สิบสองวินาทีครับ